ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ข่าวต่อไปนี้อีกมุมหนึ่งเป็นข่าวเศร้า
ส่วนอีกมุมหนึ่งเป็นข่าวน่าสนใจน่าสงสัย
ข่าวนี้เกิดจากที่พระครูโสพลขันติธรรม
หรือว่าพ่อท่านอุดมนะคะเป็นเกจิอาจารย์ดัง
และเป็นเจ้าอาวาสด้วยของวัดคูขาดจังหวัดอุบลราชธานี
ละสังขารที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
หลังจากละสังขารไปแล้วศิษยานุสิตร่วมกันเก็บกวาด
ทำความสะอาดกุฏิของท่านค่ะ
ทำความสะอาดไปกวาดไปเช็ดไปถูไป
ไปเจอเงินตามจุดต่าง

ไปเจอตามจุดต่างๆรวมแล้วเอามานับรวมกัน

ศิษยานุสิตเอามาแชร์ในโลกออนไลน์ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ทราบข่าวเดินทางไปที่วัดเลยนะคะ
เป็นสถานที่ตั้งศพของพระครูโสพลขันติธรรม
ชาวบ้านเรียกว่าพ่อท่านอุดมค่ะ
เพราะท่านอุดมมีลูกศิษย์ลูกหาหลั่งไหล
เข้ามากราบไหว้ศพอย่างต่อเนื่องนะคะ

หลวงพ่อเป็นพระที่วัดแห่งนี้หกสิบสองพันศาแล้ว
ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสจนถึงปัจจุบัน
อีกทั้งยังดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลด้วย
ที่ผ่านมาลูกศิษย์เข้ามาขอให้หลวงพ่อทำพิธีต่าง
เจิมสิ่งของเพื่อความเป็นสิริมงคล
รวมทั้งรักษาอาการบาดเจ็บตามความเชื่อของคนท้องถิ่น
กระทั่งหลวงพ่อป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้น
และมรณภาพเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังจากนั้นค่ะจะต้องมีการจัดงานศพ
ซึ่งบรรดาศิษยานุสิตเองและคณะกรรมการในวัดกว่าสิบคน
มาเก็บของภายในสาราการประเรียนของวัด
ซึ่งเป็นจุดที่หลวงพ่อจำวัดอยู่เคยจำวัดอยู่
และจุดนี้แหละเขาบอกเขาจะใช้เป็นสถานที่ตั้งศพ

แต่พอเริ่มช่วยกันเก็บกวาดปรากฏว่า
แต่ละคนก็ไปเจอเงินจำนวนต่าง
มัดรวมกันเป็นก้อนหล่นลงมาจากผ้าไตรบ้าง
บางคนก็ไปเจอที่มันซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆบ้าง
มีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งแสน บาทเนี่ยค่ะ
นับกันเป็นก้อนเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
อยู่ในซองและเงินแต่ละก้อนจะอยู่ในซองสีขาว
เขียนไว้ด้วยว่าได้มาเท่าไหร่ได้มาเมื่อไหร่
เอามานับรวมกันแล้วสิบล้านบาท

นับแบบนี้มีแบงค์สีแดงสีม่วงสีเขียว
มาครบเลยค่ะเอาฟังเสียงลูกศิษย์ค่ะ
ท่านเป็นเป็นเป็นพระที่ สมถะ นะครับ
แล้วก็ เป็นเป็น เป็นที่ น่าเลื่อมใส ทางด้านการ ปฏิบัติ ของ ของ ขององค์ท่านนะครับ
ก็ทำให้ประชาชนทั่วไป
เนี่ย ให้

เวลาเวลาได้ปัจจัยที่ ญาติโยมบริจาค
ท่านก็จะ ซุกไว้สอดไว้ตาม ตาม พื้นที่ บริเวณที่ที่ท่านอยู่นะครับ
อาจจะเป็นในหมอนในหมอนก็มีในแจกันก็มี นะครับ
แบบนี้ครับก็สะสม

เอาไปเก็บไว้เป็น กำลังอะไรแบบนี้ไม่มีครับ
นอกจากนี้ลูกศิษย์นะคะบอกว่าเงินทั้งหมดหลังจากนี้
ส่วนหนึ่งจะเอามาใช้ในการจัดงานศพแบ่งกันไว้นะคะ
ส่วนที่เหลือจะนำไปทำนุบำรุงวัดต่อไป
ด้วยความโปร่งใสแน่นอนก็คือจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทุกขั้นตอน
เวลาที่จะเอาเงินออกมาใช้จากบัญชี
ส่วนศพของหลวงพ่อจะมีการสวดพระอภิษฐรรมบำเพ็ญกุศล
จนถึงวันเสาร์ที่เจ็ดธันวาคมนี้และจะเก็บสรีระไว้หนึ่งปี
หลังจากนั้นจะขอพระราชทานเพลิงศพซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมปีหน้าค่ะ